ทีนี้มาดูในมุมของพนักงานธนาคารกรุงไทยกันหน่อย
คือก็แปลกนะหลายคนตั้งคำถามเหมือนกันว่า
จริงก่อนหน้านี้คือรัฐบาลมอบหมายให้สามธนาคารของรัฐ
เป็นผู้รับผิดชอบก็คือทกศออมสินแล้วก็กรุงไทย
ทำไมเหลือเพียงธนาคารกรุงไทยที่เดียว
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะมาฟังฝากฝั่งของพนักงานธนาคารกันหน่อยนะคะ
ที่พนักงานธนาคารกรุงไทยท่านหนึ่งส่งข้อความมาถึง
แล้วก็เล่าเรื่องราวความในใจนะคะบอกว่า
เธอเป็นพนักงานของธนาคารกรุงไทย
ที่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่รับผิดชอบ
ตามนโยบายจากรัฐบาล
ต้องทำตามคำสั่งตั้งแต่มีนโยบายออกมา
ตั้งแต่ชิมช็อปใช้จำได้ไหม
พนักงานของธนาคารกรุงไทย
ก็ต้องออกไปเชิญชวนร้านค้า
ให้มาร่วมโครงการชิมช็อปใช้
แม้จะไม่ค่อยมีร้านสนใจมากนัก

ให้ครบตามเป้าของรัฐบาล

พอโครงการเราไม่ทิ้งกัน

แต่เป็นคำสั่งก็ต้องลงพื้นที่

และทบทวนสิทธิ์ให้กับชาวบ้าน

ไปหาร้านค้าเข้าร่วมโครงการ
และยืนยันตัวตนให้กับผู้ลงทะเบียน

ต้องออกไปทำหน้าที่เสี่ยงกับการ

มีพนักงานอยู่ประมาณสิบคน
ก็ต้องแบ่งหน้าที่ไปช่วยจุดบริการ

พนักงานสิบคนต้องรับมือกับคน
เป็นร้อยเป็นพันอาจจะมีข้อผิดพลาด
ร่างพนักงานบางคน

ออกไปบ้างในฐานะคนลงพื้นที่

ทบทวนสิทธิ์ให้กับประชาชน
เราได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านเมื่อได้รับความช่วยเหลือ

หวังว่าการให้ความช่วยเหลือครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มนี้นะคะ
ก็เข้าใจในมุมหัวอกนะคะ
เมื่อวานนี้ไปตลาดแถวออฟฟิศเรา
เจอผู้จัดการของธนาคารกรุงไทยสาขาแถวออฟฟิศเรานี่แหละค่ะ
ก็ไปถามท่านว่าเป็นไงเหนื่อยไหมคะ
เขาบอกว่าเขาจริงเขาก็น้อยใจนะ
ในบางครั้งบางมุมเนี่ยคือพนักงานของสาขาเขาก็มีจำนวนจำกัด
แต่ก็ต้องให้บริการทั้งจุดที่สาขาประจำการเอง
ทั้งจุดที่รัฐบาลให้ไปตั้งเฉพาะกิจเพื่อรับลงทะเบียนเอง
เขาบอกว่าเขาต้องรับมือกับคนที่มาลงทะเบียนเป็นร้อยเป็นพัน

เข้าใจเข้าใจเพราะคนที่มาบางทีก็มีอารมณ์ได้เหมือนกันส่วนหนึ่ง
รอนานบ้างอะไรบ้างนะฮะต่างฝ่ายต่างเหนื่อย
ยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนแล้วกันนะ

ผู้รับบริการก็ใจเย็นนะฮะคนที่ให้บริการก็ผมย้ำนะต้องไม่ดุนะครับ
ผมขออนุญาตอัญเชิญพระบรมราชวาสของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ปฏิบัติหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดเพื่อให้สำเร็จประโยชน์
ส่วนรวมอันภัยบูลย์คือชาติบ้านเมืองอันเป็นถิ่นที่อยู่ที่ทำกินของเรามีความเจริญมั่นคงยั่งยืนไป
และที่สำคัญนะครับ การที่เป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยนะฮะ
มันมีหน้าที่สนองนโยบายของรัฐบาลไม่ว่ารัฐบาลไหนท่านก็ต้องทำ
ถ้าเขาบอกมาว่านโยบายหนึ่ง สอง สามเป็นแบบนี้สำริดไม่สำริดนะครับ
ก็แจ้งรัฐบาลเขาไปว่าที่คุณสั่งมาอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
ผมว่าอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่จะได้ช่วยแก้ปัญหาได้

เออนะฮะไม่ใช่คนทำก็ทำตายเลยคนสั่งก็ไม่รู้ว่าว่ามันมีปัญหายังไง
ท่านก็สะท้อนขึ้นไปนะฮะ